อีกหลายชนิดกีฬาสำคัญนะครับที่เราต้องตามกันต่อนะครับ
ก็เดี๋ยวมีผลเรื่องของมวยสากลมาฝากกันด้วย
มินตันเองอย่างที่เราเห็นนะครับถึงแม้ว่านักกีฬาจะเป็นดาวรุ่งสายเลือดใหม่
เพราะว่ามีโทรเมนต์คาบเกี่ยวกันตั้งแต่โทมัสอูเบอร์ครับ
หลายชิ้นกีฬานะครับบริบทแตกต่างกัน

แต่บางชนิดกีฬาก็ถือว่าไม่ได้ตามเป้าซึ่งก็ต้องมาปรับปรุงกันใหม่ต่อนะครับ
โดยที่ผ่านมาเนี่ยทีมไทยก็ผ่านเข้าถึงรอบนี้หกรุ่น
ประกอบด้วยชายสี่หญิงสองนะครับ
จากทั้งหมด สิบเอ็ด รุ่นครับ

บรรจงสินสิริครับดีกรีนักชกยอดเยี่ยมมวยสากล

เอาชนะนักกีฬาจากอินโดนีเซียไป

ส่วน สี่สิบแปด กิโลกรัมหญิงจุธามารักษัตริย์

ปรากฏว่าจุธามาศก็เหนือกว่านะครับ

และเป็นเหรียญทองที่สี่ของขุนพลเสื้อกล้ามทีมชาติไทย

ทีมขุนพลเสื้อกล้ามมวยสากล
ก็ส่งแข่งขันสิบรุ่นได้มาสี่ทองสองเงินสามทองแดง

แมชนี้แข่งระบบสี่ในเจ็ดเฟรมครับ
ช่วงแรกเนี่ยก็นักสอยคิวมาเลออกคิวดีกว่านำไปก่อนนะครับ

กดสามเฟรมรวดก็แซงชนะไปได้
ต่อสอง คว้าเหรียญทองในซีเกมได้สำเร็จนะครับ
สรุปตารางรวมของเหรียญรางวัลนะครับ

อันดับสามเป็นอินโดนีเซียหกสิบเก้าเหรียญทองนะครับ